คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มเสียงดี
แต่งงานปุ๊บโควิดมาปั๊บทันทีเลยนะคะ
ห่างหายกันไปเลยเพราะว่าไม่ได้เจอหน้าค่าตากันเลย
เพิ่งได้ออกงานเจอนักข่าวก็เลยต้องคว้าตัวมาถามกันหน่อย
เรื่องของแพลนปั๊มทายาทและเรื่องงานเพลง

ครับ ยังไม่ได้แยกย้ายนะก็เดี๋ยว แยกย้ายกันนิดนึง

โอ้โห ก็คุยกันไว้ครับยังไม่มี

เดี๋ยวรอสถานการณ์โควิดอีกสักหน่อยหนึ่ง